ผัวเมายาทำร้ายเมีย
เริ่มข่าวแรกก็มาแบบนี้เลย
จับเมียกับลูกสามขวบครับคุณผู้ชมครับ
ขังไว้ในห้องเดี๋ยวเป็นยังไงไปต่อนะครับ

ม่าวุ้ยย

เนี่ยฮะตำรวจตั้งเจ็ดนายแล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามีไม้งามประจำกาย

กับชายคลุ้มคลั่งคนนี้แหละครับกว่าจะจับตัวได้ใช้เวลานานทีเดียวนะครับ
เพราะอะไรเพราะเขาต่อสู้ขัดขืนนะฮะแล้วก็ในที่สุดก็นี่ครับ
สามารถล็อกกันจะจับกันกดกันแล้วก็ใส่กุญแจมือได้ครับ
เหตุการณ์นี้เริ่มจากตำรวจสภบางคนทีที่สมุทรสงครามครับ
รับแจ้งว่านายเกรียงไกรศรีจำรัฐเนี่ยคนนี้เขาอายุสามสิบเก้าปี
เสพยาแล้วคลั่งครับอยู่กลางสวนมะพร้าวแล้วก็ทำร้ายเมียด้วย
แล้วก็จับเมียกับลูกสามขวบเนี่ยขังไว้ในห้องด้วยนะครับ
แล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือก่อนอันนี้เขาเอาค้อนทุบเตียงจนหักแล้วโยนเบาะที่นอนออกมาข้างนอก
ญาติญาติต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือครับตอนที่ตำรวจมาช่วยเจรจาเนี่ยนะครับ
อาศัยจังหวะผัวเผลอปีนหน้าต่างกระโดดหนีออกมาได้ครับ
จากนั้นก็ตำรวจก็บุกเข้าไปชาร์จตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นไป
นี่นี่หน้าต่างที่เมียโดดหนีไปนะฮะแง้มอยู่เนี่ย
แม่ของนายเกรงไกรเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้พี่สาวเคยพาลูกไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลธัญรักษ์
จังหวัดปฐุมธานีไปถูกที่แล้วล่ะนะครับ
แต่มันเป็นแบบนี้ไงพอกลับมาได้สามเดือนนะครับคุณผู้ชม
หมอนัทส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แหละหมอนัทไม่ยอมไป
หมอนัทไม่ยอมไปอีกคราวนี้พฤติการก็เหมือนเดิมครับทำร้ายเมีย
คุณผู้ชมครับเมียนี่เคยพาลูกหนีไปอยู่กรุงเทพนะ
หนีไปอยู่กรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นแบบนี้ก็หลายครั้งใช่ไม่ไหวนะฮะ
แต่ลูกชายเนี่ยก็ไปตามง้อพากลับมานี่นี่อันนี้ที่นอนที่นอนที่โยนลงมาตอนคลั่งนะฮะ
ตอนนี้หมานอนไปแล้วนะครับคือแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วล่ะนะวิงวอนเจ้าหน้าที่
อยากจะพาลูกชายไปบำบัดให้หายนะครับจะได้ไม่ต้องกลับมาติดยาเสพติดอีก
อันนี้คนในครอบครัวคนใกล้ชิดก็สำคัญนะครับคือเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนพาไปได้
แต่ถึงเวลาก็อ้อนวอนกันขอกลับกันญาติก็ยอมอะ เออยอม ค่ะ
แล้วแถมพอหมอนัดก็ไม่ไป ยาที่ให้มาก็ไม่กิน
คนที่บ้านนี่สำคัญที่สุด เออฮะ ใช่ครับ ใช่ดูแลให้รอบด้าน อืม